ช่วงนี้ไปต่อกันที่ข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันค่ะ
เริ่มกันที่โปรโมโมริยาจุธานุการนะคะโปรมือยี่สิบของโลกชาวไทย
ความน่าสนใจก็คือถ้าหากว่าโปรโมสามารถป้องกันแชมป์ค่ะ
ก็จะกลายเป็นคู่พี่น้องคู่ที่สองที่คว้าแชมป์ได้ทั้งคู่
และจะเป็นแชมป์คนละมากกว่าหนึ่งรายการนะคะ
โดยการได้แชมป์รายการนี้ของโปรโมเมื่อปีที่ผ่านมา